เกิดเลยค่ะ ประมาณนี้
แต่ว่าเพลงนี้ไม่ได้ดังเพลงเดียวนะจ๊ะ
ล่าสุดลำเพลินวงศกรมีเพลงใหม่
มาฉลองที่รายการบันเทิงไทยรัฐไปเลยเตรียม
พร้อมนะคะกับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า
จากแฟนเก่า จะเป็นยังไงติดตามได้เลยนะคะ
ขอต้อนรับลำเพลินวงศกร มื้อนี้
เฮียนคอยเพิ่นไปประสาหิถอย ลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลา
เพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้ฮวกมา
เชียดจินาแมงดาและกบน้อย
มื้อนี้เฮียนข้อยประมาณหกโมงแลง
เพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอมหินหินกินตำดัง
มีตำบักหุ่งหมกฮวกและกุ้งห่าง
ถอนให้ใจดังๆกำลังนั่ง
แม่ข่อยใส่ทั้งอยากสิหอ
คอยนี่เฝ้าไปเอาห่อหมกขัวไข่ปลาสากอน
เบิ่งไปหอดเฮือนป่าเอิ้นหาป่ามากะหอนป่าเฮาบ่อยู่บ้าน
ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าหัว
ขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงทั้งหัวรถกะเลยห่าง
เบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำ
หากหัวไหลมาหอดหำฝนตกคำเฮาเปียกหอดมกหัว
หำหอน้ำหอหมกหัวคอยหิวแข้งหัวน้ำหงนาดู
ห้วยป้าเล่าหูบ่หูว่าเฮาห่อหมกหวกไปฝากป้า

นี่อย่าไปถามน้องแบบนั้น

แรงกว่าฉันอีกนะเธอ เมื่อกี้

อุ๊ย แรงเหมือนกันนะแรงเหมือนกันนะ
หลายคนรู้จักน้องจากบทเพลงนี้โด่งดังมาเป็นปีแล้ว
แล้วยอดวิวเนี่ยโอ้โหหลักล้านทะลุไปแบบเยอะ มากเลย ค่ะ
รวมไปถึงเพลงใหม่ของน้องเมื่อสักครู่แชทจากแฟนเก่าแหมมันแบบอุ้ยปวด
เล่าที่มาที่ไปหน่อยซิใครทำให้น้องเศร้า ขนาดนี้ ใครแฟนเก่านะเจ้ามีแฟนน่ะคือบอกเลยเลยนะ โมแมนเนี่ยโมแมนมันคือมันเรื่องเล่าวมันเป็นสิครับ เรื่องเรื่องราวคือว่า เออ

ที่เขาแต่งเพลงดังมากมาย เจี๊ยบลิสา

มันตรง ลักษณะ จะเป็นมวย ปล้ำ แซวเล่นเออแต่ว่าเนี่ยส่วนตัวคือสนิทกับน้องอะดีใจน้องดังแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้ว เห็นแบบนี้เนี่ยสายธรรมะธรรมโมชอบเฮ็ดบุญบ่ล่ะเออเล่าให้ฟังแน่ไปเฮ็ดอหย่างมั่นค่ะอืม ปฏิบัติธรรม โอ้ ยคุณครับ อ่าก็ ที่ที่ที่จริงแล้วมันมันติดมาจาก
อืม ไปบวชแล้วบวชอยู่มันเป็นอยู่อยู่ที่จังหวัดอุดรครับ

ผมก็เลย รู้สึกว่า รู้สึกว่า ยิ่งปฏิบัติมันก็ยิ่งยิ่งรู้สึกว่าเราเนี่ย โอ้หลวงพ่อเจริญอืม โอ้

แล้วเอามาใช้กับชีวิตประจำวันเราด้วยครับ
เวลาเจอเรื่องอะไรต่างมากมายเรา
ผมรู้สึกว่าธรรมะเนี่ยมันซอยได้ครับ
เวลาแบบปัญหาอย่างต่างๆเข้ามาหรือ ค่ะ
ค่ะโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะเป็นเด็กรุ่นใหม่

นี่แล้วคุณผู้ชมเครื่องรางของขลัง
เครื่องรางของผมที่จริงแล้วผม หลายๆคนอาจจะเห็นเป็นสร้อยถักนะครับผม
แต่วันนี้ไม่ไม่ได้ใส่มาด้วย ครับวันนี้ใส่ใส่ เป็นเป็นล็อกเป็นเป็นเหรียญแทนครับ อ๋ อ
แต่ แต่เหรียญนี้ปกติผมจะใช้ ใส่เหรียญหลวงพ่อเจริญครับแต่ ค่ะ อ๋อ
แต่วันนี้ไม่ได้เอามาด้วยวันนี้นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ผางครับ
ศักดิ์สิทธิ์สายมูนะว่ากันไปเนาะ โอ้ค่ะใช่ครับ
ที่ใส่ก็ไม่ใช่เพราะสายมูอะไรครับใส่เพราะว่ากลัวตัวเองไปไปกินเหล้าอะไร
เดินทางเราต้องเดินทางบ่อย ถ้าถ้าจะถ้าจะกิน

หลวงพ่อนี่ไม่ได้กันผีนะ ใช่ครับ

ในอัลบั้มนี้ครับลำเพลินลำพันธ์ครับปล่อยไปแล้วเพลงหนึ่งครับ
ผมแล้วก็ฝากพี่น้องหลายๆครับซึ่ง

โอ้สุดยอด ขอบคุณ ติดตามแน่นอนนะคะ ขอบคุณน้อง ขอบคุณมากเลยค่ะ